มีวินาทีชีวิตของเด็กชายวัยสี่ขวบคนหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะนะครับที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นอืมนะ
ตอนเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องคนเล็กเนี่ยอยู่ข้างล่าง
ทีนี้พอไฟมันลุกไหม้ตอนนี้ยังหาสาเหตุไม่เจอนะว่าเกิดจากอะไรนะ
อยู่ดีดีมันโหมขึ้นไปแล้วที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่เขาก็รู้ว่า
ลูกชายคนโตที่อายุสี่ขวบอยู่ข้างบนอืมแต่ทั้งควันทั้งอะไรมันแบบโอ้โห
เจ้าหน้าที่เขาก็มาเร็วนะทั้งดับเพลิงทั้งกู้ภัย
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กชายอายุสี่ขวบคนนี้ติดอยู่ข้างบน
ใช่ สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยบุกขึ้นไปแล้วช่วยเอาตัวเด็กออกมาได้นะฮะเอาไปดูนะครับ

แต่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแม่แบบจะเป็นจะตายอะ

เห็นไหมคุณแม่เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยขึ้นไป
คือพ่อกับแม่คือจะเข้าไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ยอม

หนูน้อยคนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
นี่ฮะจังหวะนี้
ก็มีลื่นสะดุดบันไดหน่อยหนึ่งเพราะว่าควันมันเยอะ

เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุเพลิงไหม้

เป็นบ้านปูนสองชั้นอยู่ริมถนนสายโพทองแสวงหา

นี่ฮะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้แล้วมีเด็กสี่ขวบ

ไปถึงก็พบว่าพ่อกับแม่ของเด็กนี่โอ้โห
พยายามจะวิ่งขึ้นบันไดจะไปช่วยลูก

เจ้าหน้าที่ต้องมาห้ามกันไว้แล้วก็วิ่งขึ้นไปเอง
บนชั้นสองที่เป็นห้องโถงกับห้องนอน
คือตอนนั้นเนี่ยคือมองไม่เห็นอะไรเลยควันเยอะมาก
เจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นไปเนี่ยนะคุณผู้ชมคุณเขียนมาสอน

สุดท้ายแล้วเนี่ยหาจนเจอ
น้องกัปตันเด็กชายวัยสี่ขวบนะ
ไปยืนอยู่เอาผ้าม่านเนี่ยพันตัวไว้อยู่ที่มุมของบ้าน

ขึ้นไปเนี่ยไฟมันลุกโหมหมดแล้วขวัญคนเยอะไปหมด
น้องเอาผ้าม่านพันตัวไว้ ค่ะ
ก็อาจจะร้อนด้วยอะไรด้วย
ขวัญเขวินแสบตาด้วยเด็กก็ไม่รู้จะทำยังไงก็
เห็นว่ามีผ้าม่านก็พันไว้ก่อน

คือนายพงศธรกำจรอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของปพเทศบาลตะบนแสวงหา

ตอนนั้นพ่อกำลังเรียกลูกอยู่นะ
แต่ว่าลูกเนี่ยไม่มีเสียงตอบลงมาเลยนะครับ
คาดว่าเด็กอาจจะสำลักควันอยู่

ตอนนั้นนะครับก็เลยคิดว่าถ้าช้ากว่านี้ไม่ทันการแน่
ตัดสินใจทุบกระจกหน้าต่างที่อยู่รอบตัวบ้านทั้งหมดเพื่อระบายควัน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำเข้ามา

ก็เจอตัวเด็กแล้วก็อุ้มลงมาได้

นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหลุ้นระทึกมากที่สุด
แต่ว่าต้องไปช่วยชีวิตเด็กผู้ชายคนหนึ่งใช่
อายุสี่ขวบที่อยู่บนชั้นสองสุดท้ายก็ช่วยมาได้นะฮะอ่า
ส่วนทางครอบครัวบอกว่าก็ถือว่าโชคดี
นะฮะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองหนูน้อยคนนี้ แต่จากนี้ ไปคุณพ่อคุณแม่บอก จะไม่ให้ลูกคลาดสายตาอีกแล้ว อ่า ครับก็ระวังฟืนไฟกันด้วย ครับอื ม ค่ะโอ้โหต้อง ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะ นะคะ